มาดูเรื่องนี้ก่อนนะครับพยาบาลต่างหวาดภาวะเลย
ภาวะเรื่องอะไรคือมันมีโทรศัพท์ปริศนาเข้ามาภายในวอร์ด
ทั้งที่เขาบอกว่าในห้องนั้นไม่มีคนไข้อยู่นะฮะ
แล้วใครจะโทรมาจากห้องนั้นมาหาวอร์ดของพยาบาล

ใช่ครับคุณผู้ชมเรามาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะห้องไกลนั้นจริงไม่มีคนไข้อยู่นะคุณนะ
แต่ใครเป็นคนโทรมาจากห้องเจ็ด

เจ็ดศูนย์แปด ไม่มีคนไข้แต่ใครล่ะที่โทรมาเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งคุณชนทิชาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก
โดยบอกว่าเจอดีเวรบ่าย
นะครับใครอะเนี่ยฮะ
คือในคลิปมีเสียงโทรศัพท์จากห้องคนไข้เบอร์เจ็ดศูนย์
แต่เบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์เจ็ด๐
ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยไม่มีคนไข้อยู่แม้แต่คนเดียว นะครับ
คนถ่ายคลิปเลยเดินไปดูหน้าห้อง
ปรากฏว่าไฟหน้าห้องก็ไม่ได้แสดงแต่อย่างใดว่ามีคนไข้อยู่ภายในห้องนะฮะ
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่ากลัวมาก
หลอนกันคุณมันไม่ใช่ยามดึกยามดื่นนะฮะ
มันคือกลางวันแสก
หลายคนก็บอกว่าพี่พยาบาลรองรับสายดูสิ
จะได้รู้กันไปเลยว่าใครโทรมา
แล้วถ้าเกิดว่ารับสายแล้วมีเสียงตอบมาไม่รู้จะยังไงต่อ
คือหลายคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะเชียร์คุณเชียร์อะไรรู้ไหม

อาจจะมีผีต้องการความช่วยเหลือก็ได้นะครับ
ส่วนบางคนก็มองโลกในแง่ดีแหละฮะ
บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสายที่มันซ้อน
หรือเรื่องของ สายโทรศัพท์ที่มันพันกัน
หรือมันเสียอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
และบางคนบอกว่าห้องเจ็ดศูนย์แปดใช่ไหม

จะได้ไปลุ้นกันในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
เนี่ยออกไปแล้ว เก้าสิบ ก็ออกไปแล้ว
เหลือเจ็ดสิบละกันนี่คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะฮะ
ส่วนบางคนก็มองในมุมความเป็นจริงแล้ว

บางส่วนบอกว่าเครื่องรวนแน่นอนแหละฮะ
เคยเป็นแขกไม่มีแถมห้องยังล็อกด้วย
นี่เขาก็มีการแนะนำไว้แบบนี้นะครับ
แต่พยาบาลก็งงให้คุณนะโทรมาตั้งเจ็ดแปดสายเนี่ย
โทรเข้ามาจากห้อง เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เนี่ยนะฮะ